เรื่องของสัตว์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าคนดูแล้วคนก็อมยิ้ม
คนก็มีความสุขใช่ไหมคนก็ชอบดู
หรือว่าใครที่อยู่บ้านก็จะดูคลิปสุนัขเอ๋ยแมวเอยหรือสัตว์ต่างที่มันน่ารัก
แต่ว่าแหมสัตว์บางตัวมันน่าสงสารค่ะคุณ
โดนเพื่อนล้อเลียนเรื่องของรูปร่างค่ะ
น่าสงสารจริงเลยอะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไปดีกว่า
เดี๋ยวไอ้ตัวข้างหน้ามันขาสั้น

ล้อเลียนเพื่อน อ๋อมันเลยเดินแบบนี้ล้อเลียนไอ้เพื่อนที่อยู่ข้างหน้า

เออ เออดูดิ

ไอ้เพื่อนเห็นเพื่อนเห็นหันมามองแล้วก็ห้งใส่

ดูสิทำไม
ทำไมถึงทำแบบนี้กับเพื่อนอะตัวเองก็ขายาวกว่าเพื่อน
ก็ยังจะไปล้อเลียนเพื่อนอยู่

มันก็จะขายาวกว่านิดนึงแต่ตัวมันก็ไม่ได้สูงมากนะ

บูลลี่เพื่อนเรื่องรูปร่างหน้าตานะคะ
ลลี่ไม่ดีเนี่ยบางทีมีคนมาทรงมาแซวผม

บานแล้วทำไม ไม่โกรธนะ

เอางี้ก็ภาพที่เห็นคลิปที่เห็นก็เป็นความน่ารัก
แอบมองสัตว์ก็ขำกันดีนะคุณผู้ชมแต่ว่า